ส่วนข่าวนี้คุณผู้ชมค่ะสวยแบบมีที่มา คนสวยเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยจู่ๆตื่นมาแล้วสวยเลยไม่มี มันไม่สวยหรอก ยังไง เหมือนคุณนะตื่นสวย
แต่ก่อนจะสวยได้มันต้องมีที่มามันต้องมีขั้นตอนเหมือนกับพี่สาวของดิฉันคนนี้ค่ะ
พี่หนูแหม่มสุรีวิพาคุณผู้ชมดูเอาจำลุคนี้ที่พี่หนูแหม่มแต่งหน้าจัดเต็มได้ไหม มาก
โอ้บอกเลยนะว่ารูปนี้กลายเป็นไวรัลสวยปังมาก ใช่ค่ะพี่หนูแหม่มบอกโอ้โหตอนนี้พี่ก็อายุห้าสิบห้าแล้วเนาะ สวยจริง
กว่าจะได้ขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่เราบอกไว้เลยค่ะว่าสวยแบบมีที่มา
พี่หนูแหม่มก็บอกว่านี่พี่เนี่ยนะมีทีมงานหลังบ้านจริงจังเลย
คือคอยจัดแสงแต่งหน้าและเลือกองศาหน้าที่ดีที่สุดมาลงในโซเชียล ใช่ค่ะ ใช่ตัวจริงก็สวยในรูปก็สวยเหมือนกัน จริงก็สวยเนาะ
พี่หนุ่มแหม่มยังบอกอีกด้วยนะว่าตอนนี้พี่หนุ่มแหม่มเนี่ยรู้สึกสนุกกับการได้แต่งตัวแต่งหน้าในแบบต่าง
และล่าสุดพี่หนูแหม่มได้โพสต์รูปกับลูกสาวน้องแอลลี่นี่เป็นเซ็ตชุดว่ายน้ำโอ้ยน่ารักน่ารักมากเลยเนาะ
การที่ถ่ายเซตนี้ออกมาก็มีตำนานอีกเหมือนกันพี่หนูแหม่มบอกว่า อยากจะขอบคุณสิ่งสิ่งหนึ่งเป็นกรณีพิเศษสิ่งนั้นคืออะไรลองไปฟังกันดูค่ะ
ขอขอบคุณแอปทุกแอปที่มีในโลกนี้ที่สามารถทำให้เราดูสวยขนาดนั้นได้
จริงซื้อชุดคุณแม่ก่อนแล้วก็ซื้อชุดลูกแล้วก็ตัดชุดคุณแม่ให้เป็นชุดลูก
ได้เก่งไหมต้องขอบคุณทีมเสื้อผ้าทีมกล้องใช้ทีมนะคะใช้ทีมไม่ได้ถ่ายเล่นกันนะคะเหมือนเล่นใช่ไหมเหมือนเล่น
ถ่ายจริงจังมากเลยเราใช้ทีมค่ะเรามีตากล้องมีทีมเสื้อผ้ามีมีทีมหลังบ้าน
เป็นยังไง ล่ะ ใช่เขา เขาเรียกว่าสวยแบบมีที่มาสมัย นี้ใครเขาจะสวยแบบไม่มีเหตุผลไร้เหตุผล ไม่มีที่แท้ก็ คือสวยด้วยแอปด้วยเอง อืมค่ะ อ้อ
อยถนัดไหมสวยแบบแอปเนี่ย อุ้ยถนัดมากเอาจะเอาแอปไหนล่ะ มีบริการรายปีพลอยกับเชอรี่แอปเดียวกัน ส่วนพี่แจ๊กกะลีนแอปอะไรรู้ไหม
เชอรี่ค่ะขนาดไปเที่ยวเมืองนอก ไม่มีแอปแต่งรูปใช่ไหมคะส่งรูปจากยุโรปมาให้เพื่อนอยู่กรุงเทพ
อยากซื้อมั่งแม่เนี่ยจ่ายหลายปี
คุณผู้ชมก็หาเราไม่เจอแล้วเหรอเนาะ คุณผู้ชม ใช่ค่ะ